สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เฮดโค้ชคนใหม่ของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับ
เป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับจะมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมกับชุดยูยี่สิบสามด้วย
ประวัติการคุมทีมของโค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวแล้วก็น่าจะเป็นความหวังให้กับแฟนบอลไทยได้

บทสัมภาษณ์ของอากิรานิชิโนที่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของกุญสือรายนี้
หลังจากที่เขาเข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่
ที่มีรายการสำคัญคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
และชุดยูยี่สิบสามที่มีศึกซีเกม
กับศึกชิงแชมป์เอเชียในช่วงปลายปีและต้นปีหน้ารออยู่
และเมื่อเขาตัดสินใจรับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทย

คือการศึกษาโครงสร้างของฟุตบอลไทย
เพื่อพัฒนาและยกระดับสู่ขั้นตอนต่อไป
อากิรานิชิโนเริ่มรับงานโค้ชในปี
ในการคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดยู ยี่สิบ
และเคยมีโอกาสคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดยู ยี่สิบสอง
ลุยศึกโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่สหรัฐอเมริกา

เมื่อพาทีมชาติญี่ปุ่นล้มบราซิล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์

ทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นถูกตั้งฉายาในวงการฟุตบอล

สุดท้ายทีมชาติญี่ปุ่นจะตกรอบแรกในครั้งนั้น
แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวโลกได้จดจำชื่อของเขา
จากนั้นเขารับงานคุมทีมในศึกเจลีก
ทั้งคาชิวาเรโซ กัมบาโอซาก้า
วิสเซลโกเบและนาโกย่าแกรมปัสเอช
เขาได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมเจลีกหนึ่งสมัยในปี สองพันห้า
และโค้ชยอดเยี่ยมเอเชียปี สองพันแปด
ซึ่งนับว่าเป็นโค้ชญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง
ปี สองพันสิบหก นิชิโน่ได้รับเลือกจากสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น
ให้รับตำแหน่งประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอล
กระทั่งก่อนฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด จะเริ่มขึ้นในอีก สาม เดือนข้างหน้า
สมาคมได้แต่งตั้งเขาขึ้นมาทำงานเฮสโค้ด
แทนที่ของวาฮิตฮาลีฮอตซึนกุนซือชาวบอสเนีย
ซึ่งในช่วงก่อนฟุตบอลโลกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก

เพราะผลงานในเกมอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนัก
ประกอบกับเวลาในการเตรียมทีมที่มีน้อย

ด้วยการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบหวุดหวิด
และเกือบที่จะล้มทีมชาติเบลเยี่ยมในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจดจำในชีวิตการคุมทัพของเขา
และเขาก็ได้ประกาศลาออกหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพัน
ด้วยเกียรติประวัติอันยอดเยี่ยมของกุญสือรายนี้
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ทีมชาติไทยจะยกระดับขึ้นจากเดิม
แต่การเปลี่ยนแปลงคงไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาอันสั้น
และคงจะต้องให้กุญสือรายนี้ได้พิสูจน์ฝีมือกับทีมชาติไทย
ว่าเขาจะพาศักยภาพของทีมชาติไทย
ไปยืนอยู่ณจุดไหนของโลกในวงการฟุตบอล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน